แรกไปดูเหตุการณ์ฆาตกรรมสะเทือนขวัญกันก่อนคุณผู้ชมครับ
ตำรวจกรสินก็เค้นไปสอบผู้ต้องสงสัยที่ไปก่อเหตุฆ่าสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปี

แล้วก็นำศพไปทิ้งเอาไว้บนป่าที่เทือกเขาภูพาน
เบื้องต้นก็มีสองประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องของชู้สาวกับเรื่องของยาเสพติดนะครับ
ความคืบหน้ากรณีเมื่อวานนี้ไปพบศพนางสาวสาวิตรีอัญชัยศรีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เสียชีวิตอยู่ที่บริเวณลานหินบนเทือกเขาภูพานทางออกบ้านดงสวนนะฮะ
ที่ตำบลนาทันอำเภอคำม่วงจังหวัดกรสิน
ในสภาพเนี่ยโอ้โหตอนไปเห็นนะฮะสภาพท่อนล่างเปลือยอยู่ครับ
จากการตรวจสอบพบรอยกระสุนไม่ทราบชนิดไม่ทราบขนาดอยู่ที่บริเวณไหล่ด้านหลังขวา
สองรูแล้วก็ถูกกรีดด้วยนะคุณผู้ชมถูกกรีด
ของมีคมเป็นแผลชะกันเลยฮะบริเวณด้านหลังขวาเหมือนกัน
จากนี้ยังพบรถจักรยานยนต์คาดว่าน่าจะเป็นของผู้ตายครับ
จอดอยู่ด้วยก่อนนำศพไปส่งตรวจพิสูจน์หามร่องรอยว่า
มีการข่มขืนหรือไม่นะครับ ล่าสุดวันนี้พลตำรวจตรีมนตรีจรัญพงศ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกรสินเปิดเผยว่า
จากการแกะบรอยคนร้ายก็ทำให้เจ้าหน้าที่นั้นได้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้ว
ซึ่งรู้จักกับผู้ตายเป็นอย่างดี ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ทำการเค้นสอบ
ว่าช่วงก่อนเกิดเหตุอยู่ที่ไหนทำอะไร
ได้คุยกันกับผู้ตายหรือไม่ได้เจอกันหรือเปล่านะฮะ
พยานต่างที่เป็นกลุ่มคนรู้จักกับผู้ตายก็มีการสอบสวนครบหมดแล้ว
แล้วก็เป็นไปทิศทางเดียวกัน ซึ่งหลักฐานสำคัญที่ได้จากพยานคือการสนทนาของผู้ตายและเพื่อนทางแชทใน เฟซบุ๊ก
ส่วนกรณีที่ไปพบศพสภาพเปลือยท่อนล่างอาจจะมีการข่มขืนหรือไม่
นั้นต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ของเจ้าหน้าที่ก่อน จึงต้องจะสามารถยืนยันได้นะครับ
แต่หากผู้ต้องสงสัยยอมรับสารภาพว่าตัวเองเป็นผู้ก่อเหตุจริง
ก็ทำการสอบสวนต่อไปว่ามีการข่มขืนผู้ตายหรือเปล่าซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองก็ยังคงมุ่งปมไป
สองประเด็นคือเรื่องของชู้สาวไม่ก็เป็นเรื่องของยาเสพติดนะครับ